คุณผู้ชมดูเรื่องนี้หน่อยที่สตูนค่ะมีวัยรุ่นสองคนถูกประกบยิงด้วยปืนลูกซองนะคะ
คนนึงตายอีกคนนึงสาหัสเขาบอกว่าเคยมีเรื่องกันมาก่อน
เลี่ยงแล้วแต่มันก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นจนได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองเช้ามืดที่ผ่านมานี่แหละค่ะ
ตำรวจสพฉลุงอำเภอเมืองจังหวัดสตูนลงพื้นที่ตรวจสอบเพราะว่ามีคนถูกยิงนะคะ
ผู้ตายเนี่ยชื่อว่านายเรืองศักดิ์นะคะนายเรืองศักดิ์เนี่ยอายุยี่สิบเอ็ดปีเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์
คนเจ็บสาหัสชื่อนายรอซีอายุสิบหกปีค่ะ
นายรอซีเนี่ยโดนยิงเข้าคอด้านซ้ายเป็นปืนลูกซอง
แต่นายเรืองศักดิ์เนี่ยนะคะ กระสุนเข้าคอด้านซ้ายเหมือนกันแต่มีฝังอยู่ในท้องอีกห้านัดค่ะ
ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล เบื้องต้นในที่เกิดเหตุมีกระสุนลูกปลายตกอยู่ที่พื้นหนึ่งนัด
ได้คุยกับนายรอซีเจ็บสาหัสก็จริงแต่ยังพอให้การได้นะคะ
น้องเล่าบอกว่ามากับเพื่อนรุ่นพี่ก็คือเรืองศักดิ์ คือเคยทะเลาะกับผู้ก่อเหตุมาก่อนหน้านี้แล้ว
คราวนี้บังเอิญเจอกันที่ร้านของชำในพื้นที่พอเขากับรุ่นพี่ทำธุระเสร็จก็ขี่รถออกเลยเพราะไม่อยากจะปะทะ
แต่กลายเป็นว่าผู้ก่อเหตุขี่รถตามมาค่ะนายเรืองศักดิ์ที่เป็นรุ่นพี่ก็พยายามขี่เร่งเครื่องหนีไปแล้ว
ส่าห์เลี้ยวเข้าไปในหมู่บ้านแล้วแต่ผู้ก่อเหตุขี่ตามมาแล้วประกบยิงเลย
ชาวบ้านในพื้นที่บอกตอนนั้นมันดึกแล้วอะคนก็นอนอยู่อะเนาะก็ได้ยินเสียงปั้งปั้งนี่แหละ
ตอนแรกก็นึกว่าจุดประทัดแต่พอเหลือบดูมองนาฬิกา
ใครจะมาจุดประทัดเอาตีสองอะสุดท้ายยิงกันตายตรงนั้นจริง
ได้ยินดังปั้งแต่ว่าเสียงดังมากก็ยังคุยกับแฟนแล้วว่าเสียงอะไรเขายิงอะไรกันตรงไหนยัง
แต่เข้าใจว่าวัยรุ่นจุดประทัดอะไรแบบนี้เพราะว่าได้ยินบ่อยแถวนี้ค่ะ
กี่นัดคะที่ได้ยิน ครั้งเดียวค่ะแต่ว่าดังมาก
เราเข้าใจว่าวัยรุ่นจุดประทัดใช่ใช่ใช่เพราะมันบ่อยไงโซนนี้
ก็คือโซนนี้แสดงว่าช่วงตีหนึ่งตีสองก็ยังมีคนไป
มาอยู่เยอะเยอะ มีวัยรุ่นนั่งจับกลุ่มกันเนี่ยเส้นทางหลังเยอะมาก
เมืองต้นผู้กำกับการสพฉลุงบอกว่าตอนนี้ชุดสืบสวนรวบรวมหลักฐานพยานวัตถุ
รู้แล้วว่ามีผู้ก่อเหตุสองคนนะคะซึ่งก็เป็นอย่างที่คนเจ็บเล่านั่นแหละ
คนก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามแล้วก็ประกบยิงค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าจุดที่พบกันเนี่ยห่างจากจุดเกิดเหตุแค่กิโลเมตรเดียวเท่านั้นเองนะคะ
ตอนนี้เตรียมออกหมายจับคนก่อเหตุแล้ว
ส่วนที่บ้านของนายรอซีคนเจ็บเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ญาติญาติเป็นห่วงเพราะว่ากลัวเรื่องของความปลอดภัยค่ะ

ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหลานชายเคยมีปัญหากับผู้ก่อเหตุมาก่อนหรือเปล่า
ส่วนครอบครัวของนายเรืองศักดิ์เนี่ยวันนี้มีการทำพิธีศพแล้ว

แต่ครอบครัวบอกว่าอยากที่จะให้มีการดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดค่ะ